มาดูความคืบหน้ากันแล้วกันครับอีกหนึ่งเรื่องนะคุณผู้ชมที่ไปมีคนเขาไปถูกหมอดูลวงนะฮะให้ทั้งเสียเงินเสียทั้งตัวอะไรแบบนี้
นะฮะล่าสุดเอ่ยก็ทางด้านของตัวแทนเพจสมัยต้องรอดเนี่ยนะครับก็เลยมีการนำตัวผู้เสียหายทั้งหมดสี่คนครับนะฮะที่เป็นเหยื่อของหมอดูรายนี้แหละนะฮะ
พาไปหาตำรวจสภ.ท่าม่วงนะครับเพื่อไปหาความเชื่อมโยงในคดีนี้กับหมอดูชื่อดังที่ถูกหลอกกันไปนะหลอกมีเพศสัมพันธ์กับนักธุรกิจสาว
หนึ่งในผู้เสียหายบอกนะครับว่าระหว่างที่เข้าไปช่วยนะฮะ
ไปทำงานในสำนักเนี่ยเธอก็เดือดร้อนเงินก็เลยเอารถเก่งไปจำนำกับหมอดู
หมื่นห้านะฮะแต่เมื่อจะขอถ่ายถอนกลับถูกปฏิเสธนะหมอดูอ้างว่า
จะให้เธอเนี่ยโอนเงินไปคืนก่อนแล้วเดี๋ยวเอารถมาคืนให้ทีหลัง
แต่สุดท้ายโจรมาถึงตอนนี้เวลาผ่านล่วงเลยไปรถก็ไม่ได้คืนครับ
ผู้เสียหายพูดด้วยความอัดอั้นว่าเธอกับสามีเนี่ย
เข้าไปช่วยทำงานในสำนักไม่ได้เงินสักบาทเดียว
มักจะพาผู้หญิงเข้าไปทำพิธีแบบสองต่อสองภายในห้องหรือเปล่าเนี่ย
เธอยอมรับว่าเคยเห็นแต่หมอดูเนี่ยจะเข้าไปนั่งรออยู่ข้างใน
ในห้องนอนนู่นแล้วให้ผู้หญิงเนี่ยเข้าไป
ประกอบพิธีแบบส่วนตัวส่วนตัวเป็นประจำ
แต่ไม่ทราบว่าวันหนึ่งเนี่ยมามากน้อยกี่รายกี่คนที่เข้าไปทำแบบนี้

อยู่ในสำนักด้วยโอ้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นตามมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบพร้อมขอให้ไปตรวจสอบที่ว่ารถที่จำนำไปตอนนี้อยู่ในสำนักหรือว่าถูกขายทอดไปแล้วนะครับ